ในโลกปัจจุบันที่มีอันตรายอยู่รอบตัวนะครับ
เตรียมตัวเอาไว้ก่อนจะสามารถช่วยให้พ้นวิกฤตได้
ซึ่งองค์กรไม่หวังผลกำไรแห่งหนึ่งในนิวยอร์กของสหรัฐ
ก็ได้เล็งเห็นถึงสิ่งนี้แล้วก็ได้ทำหมู่บ้านจำลอง

จากสถานการณ์อันตรายต่างด้วยประสบการณ์ตรง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้สัญญาณการจราจร
เรื่องของไฟไหม้การหนีออกจากสถานที่อันตราย
และก็ภัยจากคนแปลกหน้า
ซึ่งก็จะช่วยให้เด็กเข้าใจถึงอันตรายที่อาจเกิดได้มากขึ้นครับ
นี่คือถนนจำลองที่ถูกย่อส่วนให้มีขนาดเล็กกว่าถนนจริง
ถนนจำลองที่มีร้านค้าตั้งเรียงรายสายนี้
ถูกออกแบบไว้สำหรับสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงกฎระเบียบ
และความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ถนนจำลองเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านปลอดภัยในนครนิวยอร์ก
ซึ่งเป็นหมู่บ้านย่อส่วนที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่แสวงหาผลกำไร
เช่นเดียวกับหมู่บ้านปลอดภัยที่อื่นทั่วสหรัฐ
หมู่บ้านปลอดภัยแห่งนี้ถูกสร้างเพื่อให้เด็กๆ
ได้มีส่วนร่วมในสถานการณ์จำลองเสมือนจริง

เด็กจะได้เรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์ต่าง

และเด็กๆยังจะได้เรียนรู้อีกว่า
ควันไฟจะทำให้สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น
ซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่เหตุวุ่นวาย
ทันทีที่บ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยควันไฟ
เด็กจะได้รับคำแนะนำให้หมอบต่ำ

จะทำให้พวกเขาสำลักควันไฟน้อยที่สุด

พวกเขายังจะได้เรียนรู้วิธีหนีออกทางหน้าต่าง

แตกต่างไปจากการเรียนรู้ตามตำราในห้องเรียน
ก็คือเด็กๆจะได้ลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง
ซึ่งนอกจากจะทำให้พวกเขาสามารถจดจำได้อย่างรวดเร็วแล้ว

และตื่นเต้นให้พวกเขาอีกด้วย
นางเทอรี่ ไคน์เบิร์ก
ผู้อำนวยการหมู่บ้านปลอดภัยได้เล่าว่า
เด็กๆที่นี่มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก
ซึ่งเธอคิดว่าน่าจะเป็นเพราะหลักสูตรการสอน
ที่จำลองเหตุการณ์หนึ่ง จากนั้นก็ข้ามไปยังเหตุการณ์จำลองอื่น และเป็นแบบนี้เรื่อยๆ ซึ่งทำให้เด็ก
จดจ่อกับสิ่งใหม่ๆที่ครูผู้สอนต้องการถ่ายทอดได้โดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย
นอกจากการสอนกฎระเบียบและวิธีหนีไฟแล้ว
เด็กที่มาที่นี่ยังจะได้เรียนรู้ว่า

และวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันตรายนั้นต้องทำเช่นไร
แม้บางเหตุการณ์อาจสร้างความตึงเครียดให้กับเด็ก
แต่นางแดนนี่วาว คุณแม่ของหนูน้อยคริซ่าวัย แปด ปี
ได้กล่าวชื่นชมการเรียนการสอนที่หมู่บ้านปลอดภัยแห่งนี้ว่า
ในฐานะผู้ปกครองที่นี่
มีทุกอย่างที่พ่อแม่ทุกคนย่อมอยากจะบอกกับลูก
เช่นวิธีเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้

แต่พ่อแม่หลายคนก็มักจะยุ่งจนลืมสอนสิ่งเหล่านี้ให้แก่ลูกไป
ส่วนหนูน้อยคริสซ่าก็เล่าว่าการมาที่นี่
ทำให้เธอได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน
คริสซ่าบอกว่าตอนแรกที่มาที่นี่
เธอไม่รู้หรอกว่าป้ายพวกนี้หมายความว่าอย่างไร
แต่ตอนนี้เธอรู้แล้ว
ในแต่ละวันจะมีเด็กจำนวนมาก
เดินทางมายังหมู่บ้านปลอดภัยในนครนิวยอร์กแห่งนี้
ซึ่งการที่หมู่บ้านปลอดภัยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก

ก็ทำให้รัฐบาลสหรัฐวางแผนสร้างหมู่บ้านปลอดภัย
อีกหลายแห่งในอนาคตอันใกล้จะถึงนี้
สลิสายุคตนัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน